คุณผู้ชมคะคดีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะวันนี้สองคดีนะคะ
คดีระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี คดีปล่อยประละเลย
ก่อให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวและคดีก็มีทั้งในส่วนของโทษทางอาญา
และในส่วนของแพ่งเรามาดูในมุมของแพ่งเรื่องของความเสียหายนะคะ
คุณผู้ชมความเสียหายโครงการรับจำนำข้าวในยุครัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยมูลค่าสูง ครับ
ล้านบาทดังนั้นเรามาดูโทษในส่วนของทางแพ่งกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคณะกรรมการพิจารณาความรับผิดทางแพ่ง
สรุปความเสียหายโครงการรับจำนำข้าว

มูลค่ากว่า สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท

มูลค่าความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าว
ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท
อายัดบัญชีของนางสาวยิ่งลักษณ์สิบสองบัญชี

ซึ่งที่ผ่านมาก็เริ่มอายัดบัญชีเงินฝากไปแล้วบางส่วน
โดยไม่รอคำพิพากษา
จากศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ
อกจากนี้ยังมีผู้ร่วมชดใช้ความเสียหายเพิ่มเติม
ซึ่งเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งเกี่ยวข้องในขณะนั้นนะคะประกอบ
ไปด้วยนายบุญทรงเตริยาพิรมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ถูกเรียกเงินชดใช้ค่าเสียหาย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
ในภูมิสารผล อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ สองพันสามร้อย

พันธุ์ตำรวจโทเวียรวุฒิวัจนภุกะ
อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ สี่พัน

นายมนัสสร้อยพลอย อดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ

นายที่คำพรนาฏวรทัศน์อดีตรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ

นายอัครพงศ์ทีพวัชระ อดีตผู้อำนวยการสำนักการค้าข้าวต่างประเทศ

รวมมูลค่าทั้งสิ้น สองหมื่น ล้านบาท
นี่คือในมุมทางแพ่งค่ะ ครับ
แล้วก็ทั้งสองคดีนี้นะครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
ทั้งหมดนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลเท่านั้นนะครับ
ไทยรัฐทีวีก็ได้เคยวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้
สำหรับแนวทางหนึ่งในนั้นก็คือแนวทางลบที่สุด
กับจำเลยนั่นก็คือโทษจำคุก
ซึ่งแนวทางนี้หากเกิดขึ้นจริงนะครับ
กระบวนการต่อไปก็จะมีการยื่นขอประกันตัวจากศาล

ซึ่งเราก็ได้รวบรวมนำมาเสนอนะครับ
ว่าจะมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างในการยื่นขอประกันตัวนะครับ

ทำให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าว
อายการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
ในข้อหากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ

และพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
มีอัตราโทษสูงสุดนะครับจำคุก สิบ ปี ปรับ สองแสน บาท

ส่วนคดีร่วมการทุจริตการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกตามคำฟ้อง
มีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิด
เกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
หรือที่เรียกว่าพรบหัวและประมวลกฎหมายอาญา
มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และ
รวมถึงผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐมนูล
ว่าด้วยการป้องกันและปรับปรามการทุจริต
ซึ่งโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิต
แล้วก็ปรับ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ
โดยหากคำพิพากษาออกมาในทางลบกับจำเลยของทั้งสองคดี

เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือว่าขอประกัน
โดยในกรณีของสารดีกาแผนกคดีอาญา

จำเลยสามารถยื่นคำร้องที่หน้าบันลัง
หลังจากที่อ่านคำพิพากษาแล้วเสร็จ
โดยเจ้าหน้าที่ของศาลก็จะส่งคำร้องของจำเลย
ยังผู้พิพากษาที่มีหน้าที่ในการใช้ดุลยพินิษฐ์
ซึ่งไม่ใช่ในรูปแบบขององค์คณะผู้พิพากษาในคดีทั้งหมด
โดยสารก็จะพิจารณาจากหลักเกณฑ์ในคำร้องขอประกันตัว

พยานหลักฐานที่ปรากฏพฤติการต่างแห่งคดีเป็นอย่างไร
เชื่อถือผู้ขอประกันหรือหลักประกัน
ผู้ต้องหาหรือจำเลยน่าจะหลบหนีหรือไม่
หากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจะเกิดความเสียหายไหม
รวมทั้งมีคำคัดค้านของพนักงานสอบสวน
พนักงานอายการโจทย์หรือผู้เสียหายหรือไม่
เมื่อผู้พิพากษาพิจารณาคำร้องแล้วเสร็จนะครับ
สำนักอำนวยการประจำสารดีกา
ก็จะแจ้งคำสั่งสารให้ผู้ขอประกันทราบ
ถ้าสารมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว

ก็สามารถนำตัวจำเลยออกจากห้องควบคุมในศาลได้ทันที
ยกเว้นหากจำเลยมีประวัติที่อยู่ที่เรือนจำอยู่แล้ว
ก็ต้องไปทำเรื่องปล่อยตัวกันที่เรือนจำ
แต่หากศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว
ผู้ขอประกันก็สามารถขอรับหลักทรัพย์คืนได้จากเจ้าหน้าที่
แล้วก็จะถูกควบคุมตัวไปที่เรือนจำต่อไปครับ